คุณผู้ชมครับการไฟฟ้านครหลวงได้เริ่มออกหน่วยบริการชุมชน
ในพื้นที่ สิบแปด เขตพื้นที่การจำหน่ายไฟฟ้าของกฟน.

แล้วก็เป็นการเดินหน้ายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน

อุปกรณ์การทำเบเกอรี่วัตถุดิบและหลังคา
ของกลุ่มแม่บ้านชุมชนพัฒนาบ่อนไก่
หลังจากออกหน่วยบริการชุมชน
กฟนออกหน่วยบริการชุมชนในกิจกรรม
กฟนสู่ชุมชนครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า
ซึ่งแต่ละปีจะดำเนินการ สาม ครั้ง พร้อมๆกันทั้ง สิบแปด เขต
โดยแต่ละเขตจะมีการคัดเลือกชุมชนก่อนจะออกหน่วยบริการแต่ละครั้ง
ประเภทที่หนึ่งคือใกล้กับสถานีจ่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
คือชุมชนที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับจากการดำเนินงานของการไฟฟ้านครหลวง
ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตนะครับ
ประเภทที่สองเป็นชุมชนที่มีความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรม

สำหรับประเภทที่สามเป็นชุมชนที่ เป็น ตามสนองนโยบายของภาครัฐ
โดยอาจจะเป็นของรัฐบาลหรือบอร์ดของการไฟฟ้านครหลวงนะฮะ
อาทิเช่นโรงพยาบาลและโรงเรียนเป็นต้นนะฮะ
การจัดกิจกรรมจะเป็นการช่วยเหลือดูแลประชาชน
ในพื้นที่จำหน่ายไฟฟ้าของกฟนอย่างทั่วถึง
สร้างชุมชนเข้มแข็ง ยกระดับคุณภาพชีวิต
ให้ประชาชนมีระบบไฟฟ้าที่มั่นคง ปลอดภัย สุขภาพดี และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
โดยสร้างความสัมพันธ์อันดี ศึกษาปัญหาและความต้องการของประชาชน
เพื่อเข้าไปดูแลพัฒนาปรับปรุงสนับสนุนและแก้ไขปัญหา
เช่นการบำรุงรักษาอุปกรณ์ระบบจำหน่ายเสาสายไฟ
สาธิตและบรรยายความรู้เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย